คว้าปืนมายิงพี่ชายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

หลังจากที่หนีไปหลังจากก่อเหตุนะคะ

เธอบอกว่าพี่ชายเสพยาเสพติดทีไร

ในต้นหมื่นมีอายุสามสิบสองปีเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ถูกยิงเข้าที่สะโพกด้านซ้ายหนึ่งนัด
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรี
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งปลอกตกอยู่บนเก้าอี้พลาสติกในบ้าน
สอบถามญาติที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ขณะที่กำลังออกไปงานแต่งงานข้างบ้านไปกันหมดพร้อมกัน
ในต้นคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอด
แล้วปรีเข้าไปหานายวริสราหมื่นมีหรือเต้ยอายุยี่สิบห้าปีเป็นน้องสาว
น้องสาวเป็นน้องชายนะคะแต่ว่าเขาเป็นสาวประเภทสองค่ะ
จู่ค่ะในต้นตบหน้าน้องเต้ยอย่างแรงโดยไม่มีสาเหตุ
เต้ยด้วยความโมโหนะคะเดินเข้าไปหยิบปืนในบ้าน
มายิงพี่ชายหนึ่งนัดจากนั้นญาติญาติพยายามเข้าไปห้าม
แต่ว่าช่วงนี้น้องเต้ยใช้อาศัยช่วงชุนละมุนหลบหนีไปค่ะ
กระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมาญาติได้พาน้องเต้ยมามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองสระบุรี
เต้ยให้การว่าหลังจากที่ยิงพี่ชายแล้วขับรถยนต์
หลบหนีไปที่จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นบ้านญาติ
พอไปถึงบ้านญาติเล่าให้ญาติฟังค่ะ
ญาติได้ยินแบบนั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัว
โดยอ้างว่าพี่ชายคือในเต้ยมักจะขโมยข้าวของในบ้านไปขาย

แล้วพอเสพยาเสพติดแล้วก็อลวาดทำลายข้าวของในบ้านนั่นแหละ
รวมทั้งด่าทอทุบตีเธอหลายครั้ง

แล้วน้องเขาเรามาเจอหลายครั้งก็หลายครั้งเหรอโดนตบทุกครั้งเลยป่ะ ทุกครั้งแล้วโมโหแล้วปืนเอาปืนมาจากไหนหนู เกือบทุกครั้ง
สำหรับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเธอบอกว่าเป็นของปู่ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันปู่เสียชีวิตไปแล้ว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
ขณะที่ในต้นพี่ชายตอนนี้ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ